กะว่าจะดุดุเขาว่าทำไมคุณทำอย่างนี้อะไรเงี้ย ปรากฏว่าเขาไม่ได้อยู่บนเตียง มันเหลืออยู่ที่เดียวที่ต้องหาไม่เจอก็คือตู้เสื้อผ้า พอเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วนะพี่แจ๊คเขาพุ่งออกมาเลย เออ
ก็ระหว่างนั้นมันเป็นช่วงเช้า เราก็ไปไหว้พระสวดมนต์ตามปกติ ครับ
พอระหว่างที่ไหว้พระสวดมนต์เนี่ย มันจะเป็นคาถาชินบัญชรที่ผมสวดประจำ
น้องเขาดีดขึ้นมา จากนอนอยู่ มึงหยุดสวดเดี๋ยวนี้ อุ้ย ฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
เหมือนเช่นเคยนะครับและแน่นอนครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญกับสถานีผีดุ
และในค่ำคืนวันนี้เรื่องราวของคุณสัยมนต์ดำ
ยังคงมีให้กับท่านผู้ชมนั้นได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยครับ
และค่ำคืนวันนี้เป็นคุณเนธที่จะมาถ่ายทอด
เรื่องราวของคุณสัยมนต์ดำมาพร้อมกับชื่อเรื่องที่บอกว่า
ความรักสีดำทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
และแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเรื่องราวของคุณสัยมนต์ดำ
ในสถานีผีดุในค่ำคืนวันนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
ยินดีต้อนรับคุณเนธครับสวัสดีครับ
แน่นอนนะครับว่าเรื่องของคุณสายมนต์ดำเนี่ย
มันมีประเด็นที่จะมาพูดคุยกันเมื่อรู้จักคำว่าจบสิ้น
โดยเฉพาะเรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ
ตั้งชื่อมาว่าความรักสีดำ
แค่ชื่อก็หดหู่แล้วนะฮะเออครับผม
ทีนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงครับคุณเนธเชิญครับ

ก็เป็นธรรมดาว่าเราจะต้องดูก่อน

ความเฟซบุ๊กว่าพี่คะ แล้วเราก็ ตอบกลับตามมารยาทว่า
เขาอ่านแล้วเขาก็ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดอะไร
พอสามเดือนนั้นเราเห็นเขาโพสต์เป็นภาพภาพหนึ่งเป็นเชือกผูกคอ

เราเนี่ยจะขับรถไปทำธุระที่ต่างจังหวัด
มีแผนว่าจะขับไปสองวันเออสองคืน
จะต้องไปนอนไปทำธุระอะไร

แล้วจะออกเส้นบางใหญ่อยุธยานะครับ ไปทางภาคเหนือ
ก็รถติดไฟแดงเราก็หยิบโทรศัพท์มาดูเห็นน้องเขาโพสต์

อย่าคิดมากนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ

โพสต์ไปได้ไม่ถึงสามนาทีเขาโทรมา

พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมช่วยยัง ไงคะ อ่า
ช่วยมารับหนูหน่อยออกจากตรงนี้ได้ไหม
ถ้าพี่ไม่มาหนูจะตาย
เราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย น้องเป็นไรเปล่าวะ ในความรู้สึกว่า ไม่ปกติหรือเปล่า
เป็นคนเรื่องของโทษนะฮะสุขภาพจิตไม่ปกติหรืออำหรืออะไรก็ไม่รู้ ใช่ใช่ เราก็บอกว่าพี่จะไปธุระน้องอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย น้องอยู่แถวบางใหญ่ อยู่ซอยนี้ซอยนี้ข้างวัด

มีความรู้สึกว่าเราก็ผ่านบางใหญ่พอดี
แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่ามิจฉาชีพหรือเปล่า

แต่ด้วยความเป็นเราเราก็เออลองเข้าไปหน่อยแล้วกัน
แล้วตลอดเวลานั้นเขาไม่เคยวางเลย
เราบอกให้วางก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราทำธุระหรืออะไรอย่างนี้
เขาไม่ได้พี่พี่ต้องมาเดี๋ยวนี้
หนูขอร้องอะให้หนูกราบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย

เขาก็บอกอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็ถามทะเบียนรถเราเราก็บอกทะเบียนรถ
ลึกๆอยากจะวางสายเพื่อโทรหาเพื่อน
ว่าเฮ้ยมีปัญหาแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยจะปรึกษาเพื่อนก่อน
แต่มันไม่ได้ทันได้ปรึกษาเราก็รู้สึกว่ามันเลี้ยวไปนิดเดียว

แล้วก็โทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่คุยกับเราอยู่เนี่ย ครับ

ครับ ผมก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน

เขาก็เคาะกระจกใหญ่เลย
มองซ้ายมองขวาว่ามีมีผู้ชายไหมมีอะไรอย่างนี้

ใช่ในความคิดเราต้องคิดในแง่ร้ายไปนิดนึง

เราก็เลยเปิดประตูให้เขาเข้ามา

หนูขอร้องหนูไหว้แล้วอะไรอย่างนี้
อะเราก็ตัดสินใจขับออกมา ครับ

บอกน้องชื่ออะไรน้องเป็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย

แต่เขาตอบว่าพี่จะไปไหน
เราก็เลยบอกว่าพี่จะไปต่างจังหวัด
ให้พี่ช่วยเหลืออะไรได้พี่ก็พอช่วยได้
แต่ว่าจะให้ช่วยอะไรมากกว่านี้พี่ช่วยไม่ได้

เราก็บอกว่าห้องผมอยู่พระรามสอง

หนูขอไปอาศัยห้องพี่หนึ่งคืนได้ไหม
แล้วพี่กลับมาหนูก็ไปเลย

ที่เราจะ เอาคนที่ไม่รู้จักมาอยู่ในห้องเราใช่ครับ

สักพักนึงเขาเอาไลน์มาให้ดู
เขาบอกว่าเนี่ยหนูโดนขู่ฆ่า

เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันโดนจริง อื

แล้วเราอะไปแจ้งตำรวจดีไหม

ไม่พี่ถ้าแจ้งตำรวจอะแม่หนูตายเลย

เราก็สองจิตสองใจว่าจะพาไปหรือไม่พาไปดี
แต่ว่า ห้องเรามันก็

ในสมองคิดไปเรื่อยว่าน้องคือใครอะไรอย่างนี้

เพราะว่าห้องเราก็ไม่ได้มีของมีค่าอะไรมากมาย
เราก็พยายามเก็บออกมาหมดแล้ว

ในความคิดเราเนี่ยมีสองอย่างคือ
ถ้าไม่โดนของก็สติไม่ค่อยดี

พอขับรถมาพอมันจะถึงห้องผมเนี่ย

มันก็จะเป็นสารภูมิที่อยู่ในในตึก ครับ

ผมก็ทำไมต้องเรียกด้วยอะ

เดินด้านซ้ายศาลพระภูมิอยู่ด้านขวา

ยามก็มองว่าเราไม่เคยพาใครมาเนอะ

เขาก็พูดมั่งไม่พูดมั่งพูดมั่งไม่พูดมั่ง

ถ้าน้องกลัวผีอยู่ห้องพี่ไม่ได้นะ อืม

สักพักหนึ่งเราก็พาขึ้นไป

แต่พี่จะต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัด

ผมก็เก็บสิ่งของมีค่าทุกอย่างนะครับ

เก็บมาใส่ในตัวแล้วก็ผมก็เดินทาง

มันสถานการณ์บังคับด้วยแล้ว
เขาบอกว่าถ้าเกิดถ้าหนูไม่ออกมาตรงนี้หนูตายแน่หนูขอร้องพี่แค่คืนเดียวจริงๆเราก็ใจมันไม่ดีอยู่แล้วครับ

พอไปถึงอายุทยาอะไรอย่างนี้

ขับไปพอจะถึงนครสวรรค์แล้ว

มันมีแผนว่าจะต้องอยู่สอง สองคืน ครับ

ครับ ก็เลยขับรถกลับคืนนั้นเลย
แล้วคืนนั้นมันเป็นวันโกน

ไขเข้าไปเห็นรองเท้าน้องเขาอยู่
เราหันไปที่หิ้งพระเรา

ดุเขาว่าทำไมคุณทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย

มันเหลืออยู่ที่เดียวที่ต้องหาไม่เจอก็คือ

พี่แจ๊คเขาพุ่งออกมาเลย เออ

คือมันมีเรื่องอะไรอะน้องบอกพี่ให้หมด

ถ้าน้องไม่บอกพี่จะพาไปแจ้งตำรวจ อืม

หนูเหมือนน่ะมีตัวอะไรไม่รู้
เป็นร่างดำตามหนูอยู่ตลอด

บางทีก็ออกบางทีก็เข้าบางทีก็ออก
แม่หนูก็เป็น สันนิษฐานว่า
พ่อเลี้ยงหนูจะทำของใส่หนู

กับเราเลยเพราะว่าในโทรศัพท์ที่เขาดูอะ

ที่ที่ที่ ใช่ ในไลน์ในไลน์ ที่เป็นคนขู่ ฆ่าเขาอะไร

แจ้งไม่ได้ถ้าแจ้งอะแม่หนูตาย

เขาขู่ว่าถ้าเกิดเราไปทำอะไรอย่างเงี้ย

ผมก็โอ้โหใจคอไม่ดีแล้ว

เขาพามานั่งมาปลอบมาอะไรตรงเนี้ย

จะเอาโทรศัพท์เนี่ยโทรแจ้งตำรวจ
หรือโทรหาพระอาจารย์ที่เรานับถือ
ครับ ก็ระหว่างนั้นมันเป็นช่วงเช้า
ผมก็ทำการปลอบเขาอะไรเงี้ยพอมันนิ่งสงบแล้ว
เราก็ไปไหว้พระสวดมนต์ตามปกติ ครับ

ชยาสนากตาเนี่ยพอขึ้นเนี่ย

แล้วก็เป็นเสียงผู้หญิงครับทั้งไม่หยุด
ในในความคิดเราว่าแบบเฮ้ย

เราก็เลยนำสิ่งที่เราพกประจำเนี่ยกำ
ไว้ แล้วเราก็ไปตบใส่ต้นคอเขา เขาก็รั้งยื้อยื้อยื้อไป อืม
พอไปตบ เขาก็นิ่ง พอนิ่งเท่านั้นแหละผมก็รู้สึกว่าต้องโทรหา
หาพระอาจารย์แน่เลยเพราะว่าจะกลับไปตอนไหนก็ไม่รู้
อะไรอย่างเงี้ยครับพอระหว่างนั้นพอเขานิ่งปุ๊บผมก็ไปเปิด
เครื่องโทรศัพท์เขาเขาปิดอยู่ ผมก็เปิดดู มันมีสายอยู่ ครับ
ประมาณร้อยกว่าสายพี่แจ๊คโทรมาหาเขาครับโทรมาประมาณ
เป็นชื่อพ่อเลี้ยงคนเดียวเลยขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นเต็มเลยผมก็เอา
โทรศัพท์น้องเขาเนี่ยโทรกลับไป ออกไปนอกระเบียง
น้องเขาเหมือนจะหลับนะ แล้วก็มีเสียงผู้ชายพูดว่ามึงเป็น
ใคร มึงเป็นใครทำไมมึงเอาโทรศัพท์น้องคนนี้โทรมาได้ อืม
ไงอะไรอย่างเงี้ยคุณใช่ไหมที่ไปขู่ฆ่าเขาก็เกิดการสนทนาเถียงกัน
เราก็ถามเลย ใช่ผมก็ถามเลยคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ
ถ้าคุณทำอย่างนี้ผมจะแจ้งตำรวจจับคุณนะ ครับ
เพราะหลักฐานคุณมีแน่แล้วมึงแจ้งไปเลย ถ้ามึงแจ้งไง
ก็เลยเอาโทรศัพท์เราโทรไปหาเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัด
ที่บ้านเราบอกว่าปรึกษาพระอาจารย์ให้หน่อย
ว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จะต้องทำยังไง
พระอาจารย์ท่านก็ติดกิจนิมนต์อีกเพื่อนเราก็ไปด้วย
ก็เลยถามพระอาจารย์ให้ พระอาจารย์บอกว่าให้ไปที่จังหวัดอยุธยา
ที่วัดแห่งหนึ่งจะมีพระอยู่รูปหนึ่ง
ซึ่งเคยไปเดินทุดงกับพระอาจารย์อยู่ที่นั่น
ผมก็ไม่รู้จักว่าวัดตรงนี้ไหนเราก็ตั้งทุกอย่างไป
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้น้องคนนี้เข้าไป
น้องคนนี้เขาก็จะไม่ไปเขาไม่กล้าออกห้องเลยเขากลัว
เราก็เลยอ้างว่าถ้าน้องไม่ไปแม่น้องเสียนะ
น้องต้องไป เดี๋ยวพี่จะไปทำการแก้ให้
พอแก้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปแจ้งตำรวจ

พอมันอ้างเหตุผลเขาก็เสียงเป็นตัวเขา
พอสักพักก็เป็นคนอื่นอย่างเงี้ยครับวนไปวนมาพี่แจ๊ค ครับ
ผมก็ให้น้องเนี่ยกำสิ่งที่ผมพกมาเนี่ยกำไว้แล้วเราก็จับมือกันเดินลงไป
ไปขึ้นรถ ผมก็พาไปขึ้นรถผมก็ขับขับขับไป
พอขับไปสักพักเนี่ยมันไปผ่านศาลผ่านอะไรเงี้ย
ถ้าสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งตลอดเลย จนไปถึงพระรูปนี้จริง ครับ

ถึงวันนี้จริงแล้วน้องเขาเนี่ยหน้าตาเปลี่ยนมากเลย
จากคนที่มันดูโอเคหน่อยกลายเป็นคนแก่

แต่ผมเห็นว่ามันเหมือนหน้าแก่
พระท่านก็ไปถามหาพระอาจารย์ท่านนี้
พวกเด็กวัดเขาก็บอกว่าอยู่ตรงนี้เราก็พาไป
พระอาจารย์ท่านนั้นก็บอกว่าอาตมารู้แล้วเป็นพระยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ
บอกอาตมารู้แล้ว เดี๋ยวอาตมาจัดการให้ อืม
ก็ให้ไปซื้อดอกไม้ทูบเทียนโน่นนี่นั่นนะครับมา
น้องคนนี้ก็อยู่กับ เหมือนสับปะเลอที่วัดนะครับ
เขาก็ช่วยเอาสายสินมาพันมาอะไรหลายอย่าง
แล้วพระท่านก็ทำพิธี
พอทำพิธีเสร็จก็เหมือนเหมือนน้องคนนี้จะดีขึ้น
พิธีกรรมผมไม่อยากบอกนะครับมันมันเยอะมากเลย ครับ
จนประมาณสักสองชั่วโมงอะครับ
พอน้องคนดีก็ดีขึ้นเขามีสติเขาก็เลยพูดกับผมว่า

แม่ผมโดนหนักกว่าหนูอีก
แต่แม่หนูตอนนี้กำลังแย่มาก
หนูวิ่งออกมาหนูวิ่งหนีมาหนีเข้ามา
ที่เราไปเจอเขาอยู่ที่ข้างทางคือเขาวิ่งหนีออกมาจากบ้าน
โดยที่แม่เขายังอยู่ในบ้านโอ้โห เออ ใช่
เราก็บอกว่ามันจะช่วยยังไงในเมื่อมันเป็นอย่างนี้
พระอาจารย์ก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
เดี๋ยวหลวงพี่เนี่ยจะไปด้วย
เราก็บอกว่าพี่ไปด้วยก็ดีเลย
เราก็เลยแบบให้ให้ให้หลวงพี่ท่านไปด้วย
พอไปถึงซอยตรงตรงบางใหญ่อะครับ
หลวงพี่ท่านก็เลย บอกว่า
ให้น้องคนนี้ไปแจ้งตำรวจ ครับ
แล้วเอาตำรวจเนี่ยเข้าไปด้วย
เพราะไม่งั้นจะไม่ปลอดภัย
น้องคนนี้ก็เลยไปแจ้งตำรวจพระอ่า
ท่านก็อยู่ในรถแล้วก็ไปตำรวจก็ไป

พ่อเลี้ยงคนนี้เอาหลักฐานไปโชว์ว่า

พระท่านก็บอกว่าให้ใส่เสื้อผ้าให้โยม

ก็เลยพาใส่เสื้อผ้าอะไร

สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแบบ

เป็นศัยศาสตร์โดยตรงเลย
แล้วแม่กับลูกเขาเนี่ย
เป็นม่ายพ่อเขาเสียมานานแล้วฮะ

ก็เจอหมอดูเนี่ยทำของใส่
พอทำของใส่แม่แล้วก็จะเล่นลูกด้วย อืม
แต่ทีนี้ลูกเนี่ยก็ยังดวงแข็ง

หลวงพ่อท่านก็เลยสวดทุกอย่าง

แล้วก็ติดต่อญาติมารับ
ขณะที่เผาอะเผาศพอะนะ
ก็ไปเป็นพยงพยานในคดีรูปคดีด้วย ครับ

น้องต้องไปถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยถึงจะหายจริง

พอถึงวันเผาเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้
เขาเอาเล็บเขาครับจิกไปที่ขาเขาแล้วก็
วันเผาแม่เขานะ ใช่ขูดเนื้อขูดเนื้อขูดเนื้อแบบ
พระอาจารย์ท่านก็เราติดต่อไปหาพระอาจารย์ว่า

ก็ต้องรีบพาน้องคนนี้มาอีกมาที่วัดอีก
ขณะที่เผาศพเสร็จ ญาติญาติเข้ามาห้ามมาอะไรกันหมดเลย
ปรากฏว่าน้องคนนี้ได้ไปถือศิลป์ปฏิบัติธรรมที่นั่น
ก็เป็นเวลาเจ็ดวัน แล้วพระอาจารย์ท่านก็แก้ให้ตลอด
อืม จนดีขึ้นเหรอ ครับประมาณนี้ครับ จนดีขึ้นครับ
น้องนี่ก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่
ฮะยังติดต่อกันอยู่ไหมฮะยังติดต่อกันอยู่ครับ
เดี๋ยวนะ จากเรื่องที่คุณเนธเล่าให้ฟังอะ
มันจะมีสักกี่คนที่โอเคไอ้โอกาสที่จะเจอเหตุการณ์อย่างที่คุณเน่เจอ
ผมว่ามันมีโอกาสได้เจอแต่มันจะมีสักกี่คนที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหมือนกับคุณเนธ

ติดต่อมาทางเฟซบุ๊คเพื่อนกันก็ไม่ใช่

ต้องถามหน่อยว่าใจตอนนั้นนะฮะ
คุณเนธคิดอะไรทำไมทำไมถึงอยากจะไปช่วยเขา
ผมเชื่อว่าแบบเรื่องบังเอิญไม่มีจริง
ผมเชื่อ ว่าถ้าเกิดว่าเขาให้เราช่วยอย่างเงี้ย เราก็น่าน่าน่าต้องช่วย อืม อืม
คือตอนนั้นโอเคมันสองแง่สองงามมากเลยนะว่า

มันจะมีสักกี่คนนะครับที่เอาวะลองไปดูแล้วไปคนเดียวช่วงเวลากลางค่ำกลางคืน

ผมว่าโอกาสที่มันจะเกิดเหตุร้ายแรงอันตรายมันเยอะมากนะฮะ
สมมุติว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นนกต่อหลอกลวงคุณเนธไปทำ
แล้วมีใครมาทำไม่ดีไม่ร้ายหรือมาปล้นมาชิงทรัพย์อะไรอย่างนี้

คุณเนธไปช่วยเขาไปคลี่คลายสถานการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวเขา
ด้วยความปรารถนาดีด้วยความเป็นห่วงเพราะยุคนี้สมัยนี้ครับเราไม่สามารถที่จะตัดสินได้เลย
ว่าคนที่ใครก็ไม่รู้อยู่ติดต่อเรามาแบบนี้แล้วมาขอความช่วยเหลือเราแบบนี้
เขาจะเดือดร้อนจริงมันอาจจะมีแหละแต่เอาอะไรไปตัดสินล่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
ที่เขาสามารถที่จะผ่านตรงนี้ไปได้

เอ่อล่าสุดเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ยังไปปฏิบัติธรรมอยู่
ยังปฏิบัติธรรมอยู่แต่เขามีอาการที่ดีขึ้น
น่าจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้คุยกัน
ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งแล้วกันนะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะฮะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ว่าจะจบแบบนี้ ทุกเคสทุกรายไป
ฟังให้เป็นคติเตือนใจฟังให้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน
อยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของคุณผู้ชมด้วยเอาละฮะคืนนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณคุณเนธนะครับ
ที่มาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันเรื่องของความรักสีดำขอบพระคุณนะคะ

และในวันศุกร์หน้าครับเราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
และวันนี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกกันแล้วกัน
วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ